อีกหนึ่งคู่ค่ะที่ต้องบอกว่าโอ้โหความรักสุขงอมจนต้องขอกันแต่งงาน
แต่งานนี้บอกเลยว่าพี่ไม่ต้องน้องจัดเองนะคะ
สำหรับสาวเชอเบลคุกเข่าขอแฟนหนุ่มนักธุรกิจนอกวงการ
ประเทศญี่ปุ่นนั่นเองแฟนหนุ่มเธอชื่อคุณพีชภูลสวัสดิ์นะ
มั่นกันไปเลยซึ่งทั้งคู่เนี่ยควงกันไปเที่ยว
เราเนี่ยโชคดีที่มีแฟนดีถ้านั่นคือสิ่งที่แฟนต้องการ
มันไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยที่จะทำเพื่อเขาเพราะแฟนดีหาไม่ง่าย
ความรู้สึกผู้ชายแล้วว่าเป็นยังไงเขินจริงพูดไม่ออกด้วยยืนเขินตื่นเต้น
อันนี้เป็นความรู้สึกของเธอนะคะส่วนฝ่ายชายเองก็โพสต์ตอบตกลงว่า
โอ้โหต้องบอกว่าเปิดประวัติศาสตร์หน้าใหม่สมัยนี้เนี่ยผู้หญิงของเราไม่ต้องมารอ
นะจ๊ะผู้ชายจะมาคุกเข่าขอแต่งงานยุคนี้สมัยนี้ปี สองพัน
เชอเบลขอแฟนแต่งงานไป แล้วขบวนขันหมากล่ะใครต้องเตรียม
ไม่รู้ว่าจะเป็นเชอเบลแต่ว่าแหวนมั่นนี่เชอเบลเขาเตรียมมาเองนะ
แต่ที่แน่เชอรี่ยังว่างนะคะ